คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ก็งานบุญทอดกฐินนะครับ
แต่ทีนี้เงินบุญจากญาติโยมไม่ถึงวัด
แต่เข้ากระเป๋าพระรูปนี้หรือเปล่า

เพราะว่าทางกรรมการวัดเขาออกมาเปิดเผยนะ
และเจ้าหน้าที่การเงินของวัดบางปลาหมอ
ที่ตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ออกมาเปิดเผยแบบนี้โอ้ตอนนี้เขามีงานทอดกระถิ่นกันใช่ไหม
เงินทอดกระถิ่นของญาติโยม เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท
สตางค์หายไป
ไม่มี การเอา เงินเข้าบัญชีเมื่อวานนี้ฮะ
สงสัยว่าเป็นฝีมือของหลวงพี่เบียร์หรือว่าพระประหลัดธนิต

เป็นเจ้าอาวาสวัดบางปลาหมอด้วยนะฮะ

ให้ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีตามตัวหน่อย
ฉลองซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของวัดเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่วัดจัดงานทอดกระถิ่น
ได้ยอดเงินทำบุญก็เกือบล้านนะ
นหนึ่งเนี่ยนะฮะหลวงพี่เบียร์รับหน้าที่นำเงินไปฝากธนาคาร
คือเป็นเจ้าอาวาสเองก็จะเอาเงินไปฝากธนาคารเอง
ทางเจ้าหน้าที่การเงินก็ไม่ได้เอกใจอะไรฮะ
จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนไปอัพสมุด
เล็กอย่างหนึ่งคือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
อยู่หลวงพี่เบียร์หายออกไปจากวัดติดต่อไม่ได้
ทีนี้ยังไงหลวงพี่ใส่กระเป๋าตัวเองไปหรือเปล่า

ต่อมาก็สืบจนพบวงจรปิดคุณตำรวจสืบจนพบวงจรปิด
หลวงพี่เบียร์เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้
ไปโผล่ที่บขศสุพรรณบุรี

เจ็ด หลวงพี่เบียร์เดินทางมาที่บขสช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ไม่รู้จุดหมายปลายทางนะว่าจะไปไหนนะฮะ
ทีนี้ก็เลยมีการนำหลักฐานทั้งหมดเข้าแจ้งความ

ยังมีเงินชาวบ้านที่ญาติโยมบอกว่า
หลวงพี่เบียร์เที่ยวไปยืมเงินญาติโยม
เจ้าละห้าหมื่นบ้างแหละเจ้าละแสนบ้างล่ะคุณ
ญาติโยมให้ญาติโยมให้นะ

คุณจะบอกอะไรให้รู้ไหมทำไมคือท่านไปยืมเงินญาติโยม
และญาติโยมให้ง่ายเพราะท่านเนี่ยเป็นพระนักพัฒนา
เอาจริงญาติโยมบางคนก็บอกว่าเห็นท่านเป็นพระนักพัฒนานะ
สร้างเมนสร้างอุโบสถสร้างโบสถ์อะไรของวัดเนี่ย
พอมายืมเนี่ยญาติโยมก็หยิบยื่นให้เลย
ใช่แล้วเอาจริงเนี่ยวัดนี้ดังมากคุณผู้ชม

เพราะว่าเป็นวัดที่เผาศพคนที่เสียชีวิตจากโควิดฟรีด้วย

ก็นับถือท่านเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็เชื่อใจแหละ

ไม่ต้องทำสัญญาเลยแค่ปากเปล่าเอง
เอาไปเลยให้เลยห้าหมื่นถึงแสนหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้รวมแล้วสี่ล้านแล้วพอท่านเจ้าอาวาสหายไปเนี่ยญาติโยมก็ห่วงว่าเงินเนี่ยมันสูญหายไปด้วยนะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเงินเข้าบัญชีหรือยังเพราะว่าบัญชีอยู่กับอาจารย์ สมุดนะสมุดสมุดเงินฝากอยู่กับอาจารย์

ผมก็เอาสมุดไปไปปั๊บไปไปปั๊บอะไปอัปเดตอะ

ยืมไปช่วยญาติกันเดือดร้อน
และชาวบ้านคนอื่นมีมียืมด้วยไหมครับ สามสิบแปดราย

โอ้โหถ้าเงินที่ยืมญาติโยมไปประมาณสี่ล้าน
แล้วก็เงินทำบุญกระถิ่นอีกเจ็ดแสนกว่านะ

แต่ทีนี้ตามหาหลวงพี่เบียร์ หลวงพี่เบียร์ไปไหนเพิ่งเอามาเมื่อวานนี้
ปรากฏว่าหลวงพี่เบียร์นะฮะนี่คุณ
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้ว

หลวงพี่เบียร์เนี่ยอ้างว่าได้นำเงินกระถิ่นไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายต่าง

แล้วหลวงพี่เบียร์จะชี้แจงกับชาวบ้านและกรรมการวัดด้วยตนเอง
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
รวมถึงกรณีเงินที่ยืมจากชาวบ้านก็จะเจรจาพร้อมกันในวันนั้นเลย
หลวงพี่เบียร์บอกว่าอ๋อก่อนที่อาตมาจะออกจากวัดไปเนี่ยวันที่สิบ
อัตมาก็บอกพระในวัดไปแล้วนะ
บอกว่าเดี๋ยวขออัตมาไปพักใจไปเคลียร์ใจแป๊บนึง
คือไม่ได้ตั้งใจจะหนีหายไปไหน

ก็หลวงพี่เบียงยืนยันว่าเดี๋ยวจะชี้แจงเองด้วยปากของตัวเอง
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ทีเดียวเลยนะ
โยมนักข่าวโยมนักข่าวรอก่อนรอก่อนนะฮะ